เขากลับมาแล้วพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดซึ่งวันนี้สามหนุ่มเนี่ย
เขาจะมาเปิดใจถึงซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดพร้อมกับก้าวต่อไปในเส้นทางสายบันเทิงของเขาค่ะ
ที่มาที่ไปก็จริง ๆ เพลงนี้ก็พี่จ้าเป็นคนเขียนอีกแล้วนะครับ เหมือนรอคนที่จะเดินทางไปด้วยกันเนี่ย
แบบกี่คนที่เข้ามามันมันเหมือนจะเหมือนจะดีอะเข้ามาก็พูด dialogue เดิมๆอะ
เหมือนกับว่าไม่เปลี่ยนหรอกไม่หายหรอกพอถึงเวลาพอหมดโปรโมชั่นมันก็หายไป
ในเมื่อถ้าเกิดเราแบบรอคนที่มารักเราไม่มีสักทีเนี่ยอะงั้นเรารักตัวเองแล้วกัน
มันเป็นเรื่องของสังคมสมัยนี้เลยดีกว่า ไม่ใช่แค่ผมหรอกมันเป็นเรื่องของทุกคนที่เกิดขึ้นอะ
ผมเชื่อว่าหลายคนเจอแบบนี้แหละ มันเจอกันเร็วแล้วมันจากกันเร็ว
มันก็เลยเป็นเพลงนี้จริงแก่นของมันคืออันนี้แหละ
แต่พูดง่ายคือเออเทซ้ำซากงั้นก็รักตัวเองละกัน
พอจ้าทำเพลงนี้มาเสร็จแล้วเราก็ตกลงว่า ซิงเกิลต่อไปจะใช้เพลงนี้เป็นเป็นเพลงของเราครับ
ก็คุยกับโปรดิวเซอร์เราครับคุณแม็กซ์นะครับว่า เราจะ arrange ดนตรีไปในทางไหนดี
ก็ สุดท้ายก็ไปไปจบกันที่ว่าเราอยากทำดนตรีที่ พาเราย้อนกลับไปเมื่อ
สมัยเราอินดี้เลยครับตั้งแต่ยังไม่มีค่ายเลยก็เลยแบบ อยากได้ดนตรีที่ค่อนข้างแบบ
น้อยชิ้นแล้วก็ค่อนข้างดิบนิดนึงก็คือเหมือนว่าเป็นเป็นบล็อกแล้วก็เหมือนแบบ
ร็อกยุค เจ็ดสิบเนี่ยครับซึ่งมันค่อนข้างเป็นใช้เลือก sound ที่เก่า
ถ้าถามว่าสไตล์การร้องก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากแค่แบบรู้สึก
ผมก็รู้สึกไปกับเพลงนี้ครับแล้วก็เริ่มแบบใช้ ใช้ inner ก็
เราก็เคยเจอประสบการณ์นี้มาเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่า ร้องไม่ได้ยากครับ
ปกติเราก็จะร้องกันเองประสานเสียงคราวนี้เราไปเอาผู้หญิงมาร้องประสานเสียง
ซึ่งเป็นรุ่นน้องเราก็ แล้วก็พอมาใส่เพลงมันก็จะดูแบบ ไปอีกทางหนึ่ง
จริงอยากให้อยู่ให้นานที่สุดดีกว่าครับคือไม่คิดว่าวันหนึ่งต้องแบบ
ไปอยู่จุดไหนหรือว่าไปจบที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือเหมือนแบบ
ขออยู่อย่างนี้ไปก็ได้ไม่ต้องดังพีคมากหรือในอนาคตอาจจะดังพีค
หรือไม่ดังเลยแต่เราแค่แบบทำไปเรื่อยดีกว่า
จริงแล้ว ก็เป็นอาชีพอาชีพหลักของเราครับเราก็อยากทำงานตรงนี้เป็นนาน
ยังสนุกกับการได้เล่นคอนเสิร์ตยังสนุกกับการได้ทำเพลงใหม่
ได้เจอเพื่อนได้อย่างนี้ครับคือได้อยู่กับ คนรอบข้างที่รักเรา

ขอบคุณดนตรีมากที่ทำให้พวกเราได้มารวมกันแบบนี้
และก็ขอให้มันอยู่แบบนี้ตลอดไปผมขอแค่นั้นเอง
ไม่มีจริง กี่คนที่เข้ามา
ที่ทำเหมือนจะดีพูดคำหวานหลอกให้เรานั้นเทใจ

อยากจะบอกว่าถ้านางเอกยังไม่มีขอสองคนนี้ได้

ศิลปินสามคนเนาะสมาชิกที่แบบหล่อทุกคน